ทุกผู้ชมครับจากคดีเศร้าสลดที่เกิดขึ้นที่ลำปางนะฮะ
บริเวณใกล้กับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
อ่า อย่างที่ท่านได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เอาปืนไปจ่อหัวหญิงสาวที่เขาไปจีบอยู่
แล้วเขาจะตีตัวออกห่างเนี่ยจากสถานบันเทิงออกมาข้างนอก
กาดของร้านสี่คนเดินเข้าไปข้ามถนนไปหา

รู้แต่ว่าชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย

แฟนสาวจะวิ่งยิงใส่เขาก็ล้มฟุบลงไปเสียชีวิต
แล้วก็ยิงตัวเอง ตายตามนะฮะสามศพ
มีกาดที่ไปด้วยเนี่ยโดนกระสุนปืนไปอีกนะฮะ
เจ็บอีกสามคนนะครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับมีการเปิดเผย คลิปภาพจากโทรศัพท์มือถือ
ของหนึ่งในกาดที่เดินไปสี่คนอะค่ะ
เพราะเขาเดินตามไปตั้งแต่สถานบันเทิงที่เขาดึงแขนเนี่ยผู้หญิงคนนี้ออกไปเนี่ย
เดินตามไปตามไปตามไปถ่ายมือถือไปด้วยเหมือนจะเป็นหลักฐาน เนี่ยเห็น
เดี๋ยวท่านดูนะครับว่าวินาทีก่อนที่จะยิงกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ใส่ผมไม่หยัง ฮะ อันนั้นมันเรื่องของคุณ แล้วคุณจกปืนใส่มือผมไม่ได้หยัง
เอาย่างจะได้จกมือใส่ผมไม่ยัง
โดนยิงโดนยิง
นี่ฮะไอ้ที่กล้องตัดไปเนี่ยคาดว่าคงเป็นโทรศัพท์มือถือร่วงแล้ว
เพราะว่ากาดแต่ละคนตอนนั้นก็วิ่งหนีกันหมด ใช่
เจมส์โดนยิงเจมส์โดนยิงเนี่ยเจมส์ก็คือนายวีรพงศ์หมอป่า
เป็นกาดของสถานบันเทิงที่เขาเดินตามออกไปเพราะว่าเพื่อนของหญิงสาวเสื้อขาวเนี่ย
บอกว่าช่วยไปดูให้หน่อย เพราะว่าผู้ชายก็คือนายดรงชัยคนยิงเนี่ย
เอาปืนไปจ่อหัวหญิงสาวจากในผับเพื่อให้ออกมานอกร้านมาตาม
เขาตีตัวออกห่างแล้วไม่ยอมเลิก ทั้งที่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอก
รู้จักกันมาได้สองเดือนเองผ่านเฟซบุ๊ก ครับ
คือเสียงเพลงจากสถานบันเทิงแห่งนี้ก็ยังดังอยู่เลยนะฮะ
เพราะว่าเพื่อนของหญิงสาวที่เสียชีวิตเนี่ย
อ้อมเนี่ยบอกว่าความจริงก็นั่งฟังกันเพลงสุดท้ายแล้ว
จะกลับอยู่แล้วอยู่ดีนายดำรงชัยก็บุกเข้ามานะครับ
แล้วในคลิปนะครับกาดที่เดินตามไปจนข้ามถนนไปถึงหน้าร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนลำปางแม่ท่าบ้านเนี่ยนะฮะ เราจะได้ยินเสียงเสียงพูดลักษณะบอกว่า
เนี่ยพกปืนกำลังเดินตามไปหาที่รถ แล้วก็มีเสียงผู้ชายที่พูดขึ้นว่า
คุณยกปืนใส่ผมทำไมคงหมายถึงนายดำรงชัยเนี่ยไปยกปืน ใส่กลุ่มกาดเขา ค่ะ
นายดำรงชัยก็พยายามพูดว่าเมียผมผมพากลับบ้าน
แต่ความจริงแล้วเพื่อนของหญิงสาวที่เสียชีวิตบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะ
แฟนยังไม่ได้เป็นเลย กาดก็พูดตอบโต้ว่า นั่นมันก็เรื่องของคุณนะ
แล้วก็พูดต่อว่าแล้วคุณยกปืนใส่ผมทำไม
ยังยังยัง ก็คือพอพอพอ ยกมือลักษณะว่าห้ามอย่าเข้ามา แต่
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็พูดตอบโต้ต่อว่าจะหยุดได้ยังไงคุณยกปืนใส่ผมทำไม
หลังจากนั้นก็จะเห็นภาพที่นายดำรงชัยชักปืนขึ้นมาปลดเซฟล็อกแล้วลั่นไกยิงใส่ทันทีเลย
แล้วทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวาย ภาพก็ตัดไปก็คงจะเป็นโทรศัพท์มือถือน่าจะร่วงตกลง
แต่ยังมีเสียงอยู่ ได้ยินเสียงอยู่เจมส์โดนยิงเจมส์โดนยิงเสียงชุลมุนวุ่นวาย
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เปิดเผยออกมาล่าสุดนะครับ
มันก็ทำให้เราเห็นชัดขึ้นว่าณวินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้น